support ตัวเองตลอดไป อย่างพ่อคนเนี้ยเริ่มสำแดงอิทธิฤทธิ์กินน้ำธรรมดาไม่ได้ทำงานที่ไหนก็ต้องออเดอร์ของแพงๆ น้ำก็ต้องน้ำแร่ มีขายที่เดียวแถว
ส่วนอาหารเหรอ

มากันทีทีมงานเกือบยี่สิบคน
ผู้จัดการสามช่างหน้าสองช่างผมหนึ่ง

และผลพลักอีกเป็นพรวน
พอถึงเวลาทำงานก็แล้วแต่อารมณ์

ให้ผู้จัดการเดินมาบอกว่าน้องติ๊ดแตกขอพักก่อน
บางวันอาการหนักพอพักนานไปหน่อย

เดินขึ้นรถตู้กลับบ้านหายวับไปกับตา
ถามว่าทำไมทำไมยังทนจ้าง
คนทำงานตอบว่าก็ลูกค้าเขาอยากได้
เฮ้ยได้ยินแบบนี้เจวิละสงสาร

จริงๆ แฉแหลกแยกวิภา